ต้องระวังหลายเรื่องไม่ใช่แค่สัตว์คุณพวกพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองมาอีกแล้วนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวช่วงวันสองวันนี้จะมาอีกระรอกนึง
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยหลายจังหวัดเขาก็ประสบปัญหานี้ด้วยเหมือนกัน
ไปสำรวจความเสียหายกันหน่อยจะได้เตรียมป้องกันกันเอาไว้นะคะ

เรียกว่าทั้งเสียงลมเสียงฟ้าผ่าเสียงลูกเห็บตกเยอะแยะ

เรียกว่ามาเป็นพายุอังกอร์แน่เลย
ท้องฟ้าวิปริตแปรปวนทันใด

อังกอ โอเค วันนี้ แต่วันนี้วันอังคารนะ อย่างเงี้ย
คุณผู้ชมดูสิลองนึกภาพนะว่าถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เราจะต้องทำอย่างไรนี่คือพื้นที่ในจังหวัดพยาวนะคะ
หมู่บ้านร่องคำหมู่สามหมู่สี่หมู่สิบสองหมู่สิบห้า
ตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองตอนนี้ได้รับความเสียหายจากลมจากฝนจากลูกเห็บที่มันตกลงมานานกว่าสามสิบนาทีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าบ้านของตัวเองได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนเลยทีเดียวนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ใกล้ลูกเห็บอะลูกใหญ่มากนะ
เนี่ยค่ะเป็นเม็ดเป้งใหญ่เล็กผสมคละเคล้ากันไป ลูกเหม็น เออใช่
คือถ้ามี ถ้ามีลูกมะกรูดฝานลงไปนี่ ยืนฉี่ตรงนั้นเลยนะ ไม่เอาใจเย็น
อันนี้มันลูกเห็บจริงลูกเห็บคือถ้าโดนหัวเนี่ยตอนที่มันร่วงลงมา
เอาหัวแตกได้นะคุณจริงโอ้ยแบบนี้เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันนะคะเพราะว่ามันหล่นลงมาหลายหลายลูก
หล่นลงมาพร้อมกันแบบนี้หลังคาบ้านก็เลยพังเสียหาย
บางหลังนี่ปลิวว่อนแตกกระจัดกระจายไปแบบเนี้ย นับดูแล้วนะคุณผู้ชม
ที่เนี่ยเสียหายกว่ายี่สิบหลังคาเรือนแต่ก็เอาล่ะยังไงก็แล้วแต่
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะและเดี๋ยวจะให้ความช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป
ดีครับค่ะเดี๋ยวให้ดูกันไปหนึ่งพื้นที่แล้วก็เตรียมรับมือคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะมีแบบนี้อีกวันที่ยี่สิบสามวันพฤหัสแถบภาคอีสานก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มมาแถบภาคกลางภาคเหนือ
ยังไงเตรียมรับมือกันด้วยนะจ๊ะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยละกันเนาะ
ถ้าลูกเห็บตกอย่าออกไปอยู่ในที่โล่งนะคะดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ